โรตีตบครูเน่งตบทีไรได้เงินที่นั่นเลยทุกคนค่ะ
ขายดีขายดิบยังไงแค่ไหนไปดู
คอนเทนต์จุดเด่นของย่านตาขาวของดี
เมืองเก่าย่านตาขาวโรตีคุณแห่งย่านตาขาวค่ะ
โรตรีคูเน่งย่านตาขาวค่ะตบตบตบ
ชิสา ฟังฟังก่อน อะไรฮะ

ไม่ใช่เสียงรัวปืนเป็นเสียงตบโรตีบนโต๊ะสเตนเลส
มันก็เลยเสียงดังโป้งป้างแบบนี้
ตบดังขนาดนี้เรียกว่าดังยังไม่พอแต่งตัวยังเด่นอีกต่างหาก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

มีความกรอบความร่วนแล้วกินกับน้ำมัน
น้ำนมนมข้นหวาน

กับนมเครื่องดื่มร้อนก็ได้
หรือจะไปกินกับน้ำแกงไก่ก็แล้วแต่คนชอบ
อารมณ์เป็นแบบพวกโรตีที่ทานกับพวกแกงเขียวหวาน
แบบนั้นได้เลยใช่แล้วค่ะราคาขายก็เริ่มต้นที่สิบบาทเท่านั้นเอง
ครูเน่งการันตีเลยนะว่าถ้าลองกินแล้วจะร้องว่า รู้จังห้อย
ร่อยจังหู้ ดีตรงนี้นี่แน่ ขอบคุณค่ะ เออเนี่ยแหละได้แหละแล้วคุณดูคนเยอะมากจริงอะลองไปตามดู จริง แต่ผมว่าที่ตลาดแห่งนี้น่าจะมี
มากมายหลายร้านนี่ก็คือหนึ่งร้านที่สร้างชื่อเสียงให้กับตลาดแห่งนี้
ถูกต้องแล้วแล้วก็ยังมีร้านค้าอีกมากมายนะมีโอกาสแวะเวียนไป
มือตบระดับโลก เออเดี๋ยวต้องหน่อยส่งไปแข่งวอลเลย์บอล